สวัสดีครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายคนคงได้เจอบรรยากาศนี้นะครับฝนโปรยปลายลงมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงหลายจุดเลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างวันนี้ตลอดทั้งวันก็ถือว่าสายฝนที่ตกลงมานั้นก็ช่วยดับอุณหภูมิความร้อนนะครับโดยเฉพาะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็เป็นบรรยากาศ
ที่เหมาะแก่การไปชมและไปเชียร์เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนอาจจะไม่ได้ตกเยอะแยะจนสร้างปัญหาให้กับใครหลายคน
แต่แน่นอนนะครับพรุ่งนี้ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
แน่นอนครับคนกรุงยังคงต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนตกหนักอยู่นะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่ากลุ่มฝนนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ
ได้เขยิบมาบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนภาคเหนือลงมาจนถึงบริเวณตอนกลาง
หลังจากนี้เนี่ยนะครับบริเวณดังกล่าวครับก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นลงนะครับ
ทีนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกลุ่มฝนหลังจากที่ไปอยู่บริเวณทางตอนบน
หลังจากนี้ครับก็จะเลื่อนลงไปปกคลุมในบริเวณทางตอนล่างนะครับ
นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ไล่ขึ้นมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มฝนที่คงต้องจับตาครับเพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะตกหนัก
แล้วก็สร้างอันตรายให้กับหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียว
พรุ่งนี้ครับยังคงมีประกาศเตือนภัยนะครับไปดูกันหน่อยนะครับว่า
จุดที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนที่จะตกในพรุ่งนี้มีจุดไหนกันบ้างนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้และที่สำคัญครับ
พรุ่งนี้เช้าครับในกรุงเทพมหานครอาจจะต้องเตรียมรับมือใครที่จะไปทำกิจกรรมไปทำงานตอนเช้าครับ
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือ พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
จากการคาดการณ์คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนสีฟ้านี้
มีโอกาสที่จะเข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพช่วงประมาณตีสามเป็นต้นไปนะครับ
ก็จะเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องมีโอกาสนะครับจะตกหนักสุดในช่วงประมาณตีสี่ตีห้า
แล้วก็ตกยาวต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณ เจ็ดถึงแปด โมงนะครับ
ดังนั้นช่วงระยะเวลาดังกล่าวอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
และฝนที่ตกมายาวนานแบบนี้อาจจะทำให้ถนนหลายสายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อาจจะมีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นใครที่จะออกไปทำงานก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
จากในพื้นที่กรุงเทพแล้วยังมีหลายจังหวัดในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ขลาพื้นที่เหล่านี้ต้องระวังแล้วก็เตรียมรับมือเรื่องของพายุฤดูร้อนต่อไป
ใครที่จะเดินเรือก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยว่าจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ
และนี่คือสิ่งที่มาเตือนกันไว้พรุ่งนี้เช้า

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ